คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวพาไปเริ่มที่ของหวานก่อนเลยได้ไหมคุณสืบสกุล
ดิฉันเป็นคนที่ชอบโรตีมาก แต่พอเห็นโรตีที่นี่คุณผู้ชมโอ้โหอยากไปซะตอนนี้เลยค่ะ ผมก็ชอบ
โรตีสี่สิบไส้ เอา บรรยากาศ นี่คือแบบเขียวขจีทุ่งนาแบบนี้ เอาบรรยากาศก่อน บรรยากาศดีดี ครับ
เพราะว่าร้านนี้เขามีชื่อค่ะชื่อว่ากูบนาคาเฟ่นี่แหละคุณผู้ชม
ก่อนที่เราจะได้ไปชิมโรตีนะแค่เห็นบรรยากาศนี่ก็ฟินแล้ว
แล้วดูสิเมนูโรตีหม้อเดี๋ยวไปดูกันหน่อยซิ
โรตีที่นี่ทำไมชื่อแปลกคะ ครับ
ที่นี่เนี่ยอยู่ที่บ้านเสียที่หมู่สี่ตำบลจุนอำเภอจุน

แล้วเขาจัดโซนของร้านได้เลิศมาก
แล้วเห็นไหมอันนี้คือหน้าฝอยทองใช่ไหมเนี่ย

คือทางร้านเนี่ยนะเขาก็บอกว่าคิดแล้วก็สร้างสรรค์ไอเดีย
คัดเลือกวัตถุดิบแบบเลิศสุดๆเลยอะเอามาทำเป็นไส้โรตีมีถึงสี่สิบไส้ ครับ
ไส้พิซซ่าไส้ชีสโรตีใบเตยสดโรตีฝอยทองช็อกโรตีสายลุ้งโรตีระเบิด
อีกเพียบเลยค่ะแล้วแป้งเนี่ยนะกรอบนอกนุ่มในนะคุณ
นี่ก็วิธีการทำขั้นตอนของเขานะฮะ ตีแป้งต้องฟาดแป้งก่อน เนี่ยค่ะ ถูก
ฟาดแป้งลงกระทะ ถูกต้อง แล้วเนี่ยก็ค่อยๆทอดให้มันกรอบข้างนอกแล้วข้างในเนี่ยยังคงความนุ่มอยู่
แล้วก็แต่งหน้าฮะ ใช่ค่ะมาเป็นโรตีถาดแบบนี้อ้าวโรยท็อปปิ้งช็อกโกแลตหน่อย
อันนี้กล้วยช็อกโกแลตแน่นอน เออทีนี้ก็เลยถามไงบอกว่าความพิเศษของโรตีถาดคืออะไร
เขาบอกว่าท็อปปิ้งต้องแน่นเครื่องเคียงต้องแน่นหกไส้เลยค่ะ
ถาดนึงเนี่ยคุณผู้ชมปกติเวลาไปกินโรตีกับเพื่อนบางทีก็ต้องแย่งกันใช่ไหม
ฉันจะใส่ไอ้นู่นฉันจะใส่ไอ้นี่แต่นี่ไม่ต้องแย่งเพราะว่าให้เลือกหกไส้
คุณชอบฝอยทองใส่ไปเลยบางคนชอบมะพร้าวอ่อน
นะฮะ เออเหมือนกับพิซซ่า half อะแต่เนี่ย half ของเขาเป็นหกหน้า แล้วพอใส่ในถาดที่เป็น
ถาดหกเหลี่ยมเนี่ยทานได้สี่คนเลยนะคะ ราคาไม่แพงค่ะถาดหนึ่งเนี่ย
บาทเท่านั้นเองดังนั้นใครอยากไปที่กูบนาคาเฟ่
อยู่ที่อำเภอจุนจังหวัดพยาวก็สามารถตรงไปถึงที่ร้าน
แล้วก็จะได้สัมผัสทุ่งนาเขียวขจีแบบนี้ได้เลยนะคะ เออกินไป
ดูวิวไปถ่ายรูปไปดีนะฮะครับ